นับถอยหลังอีกไม่เกิน สาม เดือนแล้วนะครับ

ทันสมัยและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
ล่าสุดวันนี้การรถไฟแห่งประเทศไทย
ก็ได้มีการทำพิธีเปิดตัวรถโดยสารใหม่

รถไฟใหม่จะมีความสะดวกสบายและปลอดภัยแค่ไหน
ไปติดตามจากคุณขวัญโมชาครับ
รถโดยสารรุ่นใหม่ของการรถไฟแห่งประเทศไทย

จะนำมาให้บริการในอนาคตอันใกล้
ถือเป็นการพลิกโฉมรูปแบบของรถไฟไทยครั้งใหญ่

ภายในห้องโดยสารปรับอากาศชั้นหนึ่ง

ส่วนห้องโดยสารปรับอากาศชั้น๒

ปรับที่นั่งให้เล็กลงเล็กน้อย
แต่เพิ่มช่องทางเดินให้กว้างขึ้น
เว้นช่องสำหรับรถเข็นขายอาหารคล้ายในต่างประเทศ
ส่วนห้องเสบียงก็ถูกปรับโฉมใหม่ตกแต่งด้วยเก้าอี้สีเขียวและที่นั่งกว้างขวางในอนาคตจะจำหน่ายเพียงอาหารที่อุ่นจากไม
เวฟหรือขนมขบเคี้ยวเท่านั้น
ขณะที่ห้องน้ำปรับลุคใหม่ทั้งหมด

สะอาดสะดวกลดปัญหากลิ่นเหม็น
และประหยัดน้ำกว่าเดิม
การออกแบบตัวรถโดยสารใหม่นี้
มีการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่

นอกจากนี้การออกแบบยังรองรับ
การใช้บริการเฉพาะกลุ่มมากขึ้น

ช่องทางเดินที่ถูกปรับให้กว้างขึ้น
เพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการ

รองรับผู้พิการโดยใช้ระบบลิฟต์
สำหรับการขึ้นลงขบวนรถแบบนี้ครับ
ส่วนการรักษาความปลอดภัยภายในขบวนรถ
ติดตั้งกล้องวงจรปิดโดยรอบตลอดทั้งคัน

ก่อนออกจากสถานีด้วย
รถโดยสารแบบใหม่จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบห้า คันครับ
ขนส่งมายังไทยชุดแรก สามสิบเก้า คัน ส่วนที่
จะทยอยรับมอบจนครบภายในเดือนตุลาคม สองพัน

ก็ราคามิตรภาพแล้วก็ถูกเหมือนเดิม
จะมีเริ่มใช้ในเส้นทางไหนก่อนหรือเปล่า
เส้นทางคิดว่าจะบรรจุเข้าประจำการเนี่ย
ใช้ เส้นแรกกรุงเทพเชียงใหม่ใช่ไหมกรุงเทพเชียงใหม่
ในเดือนสิงหาคมนี้จะเริ่มวิ่งทดสอบ

ก่อนจะเปิดให้ประชาชนได้ใช้บริการ

และจะครบทั้งสี่เส้นทางตามแผน

ไปกลับวันละสองขบวนต่อเส้นทางรวม
วาคมปีนี้ สำหรับรถขบวนใหม่จะวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากทางผู้สร้างเสร็จ ประเมินว่าจะถึงจุดหมายปลายทางได้เร็วขึ้นถึง สาม ชั่วโมง
การรถไฟคาดว่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้น สามสิบ ล้านบาท
จากการเปิดเดินรถเส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่
และจะทำให้การรถไฟมีผู้ใช้บริการเฉลี่ยปีละ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นสามพัน คน
ก่อให้เกิดรายได้มากกว่าปีละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท
ขวัญโมชา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน